ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ยโสธรค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นชายอายุแค่สิบหกปี
คือวัยรุ่นชายอายุสิบหกคนนี้เอาปืนยิงใส่รุ่นพี่อายุสิบแปด
เขาได้รับบาดเจ็บที่มาที่ไปก็คือวัยรุ่นชายอายุสิบหกคนนี้บอกว่า
รุ่นพี่คนนี้แอบทักเฟซบุ๊กแฟนสาวเขาแล้วก็คุยกับแฟนสาวเขาในเชิงหยอกล้อ
เขาเลยหึงหวงด่ากันผ่านเฟซบุ๊กไปแล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้พอมาเจอกันทางฝั่งวัยรุ่นชายอายุสิบหกเนี่ย
เขาบอกว่าเขามากันน้อยกว่ามากันสองคนครับแล้วเขาก็มีเหมือนเป็นปืนไทยประดิษฐ์อย่างเงี้ยค่ะ
เขายิงใส่ไปเลยเขาอ้างว่าไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า แต่เขาก็โดนอะ โดนไปเต็มๆจนได้รับบาดเจ็บ
ภาพที่เห็นก็คือเป็นภาพของเพื่อนที่โดนยิงอะนะคะไปขอความช่วยเหลือในปั๊มน้ำมัน
นี่โดนยิงมาแล้วใช่ไปขอความช่วยเหลือกันในปั๊มน้ำมัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานค่ะตำรวจสภ.เมืองยโสธรได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ที่ปากทางเข้าบ้านหนองแสงอำเภอเมืองยะโสธรนะคะแล้วคนที่บาดเจ็บก็ไปขอความช่วยเหลือในปั๊มแล้วก็มีภาพ
ภาพนี้เป็นกล้องจากปั๊มน้ำมัน เพื่อนคนเจ็บเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาว่าอยู่บ้าน
ในเป้ ขี่รถจักรยานยนต์มีคนถูกยิงนั่งซ้อนท้ายมาด้วย คนถูกยิง ขอเรียกเป็นนามสมมุตินะคะว่าในเอเพราะว่ายังเป็นเยาวชนกันอยู่
มาบอกว่าให้ไปตามเพื่อนก็ไม่รู้ว่าไปไหนก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
ขี่ห่างจากรถในเอประมาณสิบห้าเมตร สังเกตเห็นมีเด็กวัยรุ่นผู้ชายสองคนจอดรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินอยู่
คนขี่ก็นั่งคล่อมรถ อีกคนนึงก็ยืนข้างรถ แล้วก็ยกปืนไทยประดิษฐ์วิ่งมาหารถของนายเอ
จากนั้นเนี่ย รถที่ในเอนั่งซ้อนมา ก็เสียหลักล้มลงค่ะ นี่นะคะ ครับ

คือมาถึงคือยิงเลยหนึ่งนัด ตัวในเป้ ขี่รถหนีแล้วก็วิ่งหนี
ต่อไปที่ป่าข้างทาง อันนี้ตอนล้มนะคะ ในเป้มาอีกคันนึง อืม
ขี่หนีแล้วก็วิ่งต่อไปที่ป่าข้างทางในเอถูกยิงก็วิ่ง
ย้อนกลับไปหากระโดดขึ้นรถ พาไปขอความช่วยเหลือกันใน
ปั๊มน้ำมัน มือยิงขี่รถตามสักพักนึงนะ แต่พอเห็นว่าตัว
คนเจ็บเขาเข้าไปขอความช่วยเหลือในปั๊ม ตัวมือยิงก็ขี่
หนีไปมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองยะโสธรนี่ค่ะเพื่อนของคนเจ็บ
ก็เลยถามในเอที่ถูกยิงว่าไหนดูซิเจ็บตรงไหนไหมนะคะ
นี่เขาก็เลยเปิดเสื้อให้ดูเป็นรอยแบบนี้ค่ะ กระสุนมัน โอ้โห
เฉียวที่หน้าท้องแบบนี้เลยดีไม่เข้าไปแบบเต็มนะดีที่
เฉียว คือตรงนี้ถ้าเข้านี่เรียบร้อยเลยนะ เออ จริงค่ะ
ก็ไปซ่อนตัวมา โอ้ก็เลยตามออกมา ก็มันมันขี่ ครับมันยังนอกผม ครับ
มาฮอดจุดนี้มันบอกจุดใดจุดล่มเนี่ย บ่มามาฮอดเจ้าเห็นหยัง มาหอดมันก็เหนียวเลยเหรอครับ มาหอดมันก็มาอย่างนี้
ล่าสุดนะคะตำรวจสภ.เมืองยโสธรบอกว่าตั้งแต่กลาง
ดึกที่ผ่านมาผู้ปกครองของในบีนามสมมุติอายุสิบหกปีมือ
ยิงกับในซีนามสมมุติคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
ที่มาด้วยกันกับในบีเนี่ยค่ะไปมอบตัวนะคะกับตำรวจสพเมืองยะโสธร
ตำรวจก็ไปยึดรถแล้วปืนที่ใช้เนี่ยนะ
เป็นปืนเหมือนกับปืนปากกาไทยประดิษฐ์อะค่ะจุดสองสอง
คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมือยิงก็บอกว่า
ปืนนี้ทิ้งไว้อยู่ใกล้กับอ่างเลี้ยงปลา
หน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลน้ำคำใหญ่นี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
อ๋อ อันแค่นี้เอง พวกวัยรุ่นวัยรุ่น ใช่ค่ะเป็นปืนปากกา
ปากกาปืนปากกาเนี่ย กระสุนมันเลยแค่เฉียวท้องเข้าไปนิดนึงไงอืม
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็เป็นเยาวชนนะคะอายุแค่สิบหกกันเองอะ
พนักงานสอบสวนก็ ซักถามเบื้องต้น ปล่อยตัวไปก่อน
แล้วนัดกลับมาใหม่อีกรอบเพราะว่าการสอบปากคำต้องมีทีมสหวิชาชีพ
ร่วมในการสอบปากคำด้วยนะคะ ช่วงสายวันนี้ ครับ
ผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนทั้งสองรายก็ไปเข้าพบพนักงานสอบสวน
ก็มีทีมสหวิชาชีพมาร่วมรับฟังการสอบสวน
ก็สอบสวนกันที่ห้องสอบสวนคดีเด็กและเยาวชนสำนักงานอัยการจังหวัดยโสธร
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการสอบสวนมือยิงเนี่ยนะ
ในบีอายุแค่สิบหกอะก็บอกว่า รุ่นพี่อะวัยสิบแปด
ทักข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก ไปคุยหยอกล้อกับแฟนสาวของเขา
ก็เลยหึงหวงค่ะครับในบีบอกว่าก็ตอบโต้ผ่านเฟซบุ๊กไปแล้วนะ
คือใช้เฟซบุ๊คของแฟนตัวเองด่ารุ่นพี่คนนี้
แล้วก็แอดเฟซบุ๊กของรุ่นพี่คนนี้พิมพ์ด่ากันผ่านเฟซบุ๊กไปแล้วอะ
แต่ยังนัดมาต่อยกันบอกว่าอะมามาเคลียร์จบปัญหามาต่อยกันดีกว่า
แต่ว่าในบีบอกว่าตัวในบีกับในซีที่เป็นเพื่อนกัน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดักรอเลยเห็นทางฝั่งรุ่นพี่
เขามากันสามคนตัวเองอะอยู่กันแค่สอง
รุ่นพี่มากับสามคนรถจักรยานยนต์สองคัน
ก็กลัวว่าจะสู้ไม่ไหวก็เลยเอาปืนปากกาที่พกอยู่อะค่ะ
วิ่งเข้าไปหาแล้วก็ยิงใส่ก่อนเลย พุ่งไปหาเขายิงใส่เขาก่อนเลยนัดหนึ่ง อืม
ตัวในบีมือยิงอ้างว่าก็ยิงไปอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า
คนที่ถูกยิงเขาก็หนีกันเนี่ยนะคะส่วนตัวเองมือยิงกับเพื่อนก็หนีไปเหมือนกัน
จนสุดท้ายผู้ปกครองก็พาไปมอบตัวเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ข้อหาหนักเลยนะ ครับ
และข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแต่ว่าผู้ต้องหาทั้งคู่อายุแค่สิบหก
ยังเป็นเยาวชนก็นำตัวส่งสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดยะโสธร
ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนี่ค่ะ